ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ครับ
จะมีการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพระยุหายาตราทางชนละมาก
ในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ทำให้มีประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวนั้นต่างไป
จับจองเรื่องของที่นั่งโต๊ะทานข้าวและห้องพัก
เพราะต้องการจะไปรอชมความสวยงามที่สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
แล้วก็ไปร่วมในพระราชวิธีครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้
จะถูกจัดเตรียมเป็นสถานที่รองรับลูกค้าของโรงแรมครับ

ที่จะมาเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครโดยขบวนพระยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากฉนวนท่าวาสุกรีไปถึง
ฉนวนท่ามราชวรดิตระยะทางประมาณ สามจุดสาม กิโลเมตรครับ
ภูมิในการฝ่ายการขายและการตลาดของโรงแรมริว่าเซอย่าและริว่าอรุณเปิดเผยว่า
หลังจากมีการเผยแพร่ข่าวการฝึกซ้อมผ่านเฟซบุ๊คของโรงแรมไป
และมีการประชาสัมพันธ์มีการจัดโปรโมชั่นที่นั่งพร้อมกับอาหาร
ให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจไปร่วมชมขบวนเรือพระราชพิธีตั้งแต่วันซ้อมใหญ่
ในวันที่ สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
รวมทั้งในวันพระราชพิธีจริงซึ่งถือว่าเป็นพระราชพิธีอันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย

ผ่านพันธมิตรของโรงแรมไปอย่างไม่เป็นทางการครับ
ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
และเริ่มมีการสำรองห้องพักล่วงหน้ากันเข้ามาแล้ว เหมือนกับครั้งที่ปี สองพันสิบสอง ที่เรามาเปิดโรงแรมนี้และได้มีโอกาสได้ ทำงานนี้เหมือนกันนะคะเราก็จะทำรูปแบบคล้ายกันแล้วก็เราก็มีประสบการณ์ในครั้งนั้นแล้วแล้วก็
ดูแลความเรียบร้อยให้ดูแล้วสวยงามแล้วก็ดูดูแล้วให้สมพระเกียรตินะคะก็ได้ส่งเป็นข้อมูลไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการตอบตอบรับที่ดีนะคะแล้วก็เอ่อ เราก็จะจะตามต่อนะคะเดี๋ยวจะเราจะมีการ ทำประชาสัมพันธ์เป็นช่วงช่วง
ค่ะเช่นเดียวกับร้านกินลมชมสะพานที่เริ่มเปิดจองโต๊ะอาหารในวันพระราชพิธีจริง
โดยมีสี่ราคานะคะ คือโต๊ะละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นั่งริมแม่น้ำ นั่งได้ หก คน
ได้รับประทานอาหารเจ็ดรายการ
ส่วนโต๊ะแถวถัดมาด้านในจะราคา หนึ่งหมื่น บาท หกพัน บาท และ สี่พัน บาท
โดยผู้ที่มาใช้บริการจะต้องสำเนาส่งสำเนาบัตรประชาชนให้กับทางร้านด้วย
เพื่อความสะดวกในการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ
รู้สึกยินดีมากปลื้มปิติมากแล้วก็เป็นเกียรติ
แล้วครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่จะได้มาชมอะไรแบบนี้
อยากเชิญชวนประสงค์นิกรชาวไทยทุกคนเลย ลองมาชมดู
แม้กระทั่งวันซ้อมซ้อมจริงซ้อมย่อยหรือวันจริงอย่างนี้
อยากให้มามากันเยอะค่ะ

สำหรับวันซ้อมย่อยและซ้อมใหญ่
ทางร้านไม่ได้จัดทำโปรโมชั่นเป็นพิเศษ
และต้องการสำรองโต๊ะล่วงหน้าก็สามารถสำรองได้นะคะ
ส่วนผู้ประกอบการให้บริการเรือโดยสาร
ก็มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับประชาชน
และนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันค่ะ
ฐานะผู้ประกอบการของบริษัทสุภัทรานะครับ เราก็จะ
มีห้าท่านะครับที่เราจะเปิดให้กับประชาชนเข้ามารับเสด็จได้นะครับในช่วงเรือพระราชพิธีเรา
มีการ เตรียมงานนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนมารับเสด็จนะครับ
เป็นการ ดูแลความปลอดภัยนะครับของประชาชนเองนะครับแล้วก็ความเรียบร้อย โดยท่าเรือฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนครห้าท่าประกอบ
พระราชพิธีจริงในราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพระยุหายาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือเป็นครั้งที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ลมากในการพระราชวิธีบรมราชาพิเศษรัชกาลที่สี่รัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ดครับ

ก็รอที่จะได้ชื่นชมพระบารมีของพระองค์
วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ ใช่ครับใช่ครับ